นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่ริมทางนะ

จริงแล้วไฟมันลามมาจากสายไฟที่ลุกไหม้
ลงมาที่ร้านหรือไฟมันไหม้จากร้าน

สะพานลอยยังไม่รอดเลยฮะ
ถ้าเกิดเห็นมุมนี้ดิฉันว่าจากข้างล่างขึ้นข้างบนไหม
เดี๋ยวไปดูกันว่ามุมอื่น

ถ้าคุณเป็นคนขับรถคุณคิดว่าจะข้ามมิติไหม

ฝั่งนั้นไฟอะไรกำลังลุกไหม้อยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่ปลูกเป็นเพลิงขนาดใหญ่
อยู่ริมถนนเทพรัฐบางนาตราด
กมสี่สิบห้าช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมนคร
หมู่สิบสองที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้คุณดูสิ
ผมถึงได้ถามคุณผู้ชมนี่เห็นสายไฟที่มันลุกไหม้ไหม
ตกลงว่ามันไหม้จากสายไฟลามลงมาถึงร้าน
หรือไหม้จากร้านขึ้นไปลามบนเสาไฟ

เห็นไหม เออข้างบนก็ไฟลุกเนี่ยค่ะสายไฟเนี้ย

ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ทำการสืบสวน
แต่แน่นอนต้องมาดับไฟกันก่อนนะฮะ
รถดับเพลิงของเทศบาลตะบนบางประกงพรมเทพรังสรรค์
และพื้นที่ใกล้เคียงมากันวี่วอวี่วอหกคันเลยนะฮะ

ใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้แน่นอน
นี่เพลิงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังครับ
และอย่างหนึ่งคือสายไฟสายสื่อสารและไอ้สะพานลอยที่จะขึ้นไปข้างบน
ทางด่วนอะไรเนี่ยก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
ทีนี้คนดูแลร้านไก่มะระก็คือนางสาวกัญญาเปิดเผยบอกว่า
ร้านจริงปิดนะไม่ได้ขายมาสี่วันแล้ว
ช่วงเกิดเหตุไฟไหม้เธอก็ออกไปขายพวงมาลัยอยู่แยกไฟแดง
ก่อนออกไปก็ไม่ได้เสียปลั๊กอะไรทิ้งไว้นะ
พอกลับมาโอ้โหเห็นไฟโหมกระหน่ำแบบนี้แล้ว

เครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินเนี่ยโอ้เสียหายไปหมดนะฮะ
หนูก็นอนเฝ้าแล้วตอนตีสามหนูก็ ตีตีตีสี่หนูออกจากร้านหนูเพื่อจะขายมาลัยขายมาลัยอยู่ไฟแดงนี้ อ่าเอากลับมา

เพิ่งออกจากร้านไปแล้วร้านไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรเลย
ตำรวจต้องประสานกองพิสูจน์หลักฐาน

หาสาเหตุอีกครั้งนะฮะหลายคนเนี่ยโอ้โหเห็นเนี่ยใจหายใจคว่ำเลย
เพราะเป็นร้านที่แวะกินประจำแต่โชคดีนะคุณนะ
ที่ร้านไม่ได้เปิดถ้าร้านเปิดแล้วมีลูกค้าเนี่ย

ว่าไฟมันไหม้จากจุดไหนอย่างไรนะครับ
แปลกนะแล้วก็อยากรู้ด้วยสรุปคือมันเริ่มจากตรงไหนก่อน